ทีนี้พาไปดูอีกหนึ่งคลิปน่าจะสะเทือนใจผู้ปกครองไม่น้อย

คุณผู้ชมคะคลิปนี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในสื่อสังคมออนไลน์นะคะ
เมื่อสักครู่คุณผู้ชมได้เห็นนะคะว่า
เป็นคลิปที่น้องนักเรียนชั้นอนุบาล
ถูกครูพี่เลี้ยงถูกครูประจำชั้น

คลิปนี้ถูกแชร์มาจากเพจดังค่ะ
ซึ่งก็จะเห็นได้นะคะว่า
คุณครูพี่เลี้ยงแล้วก็คุณครูประจำชั้นอนุบาลเนี่ย
กระชากแล้วก็ตะคอกเด็กค่ะ
คลิปนี้เกิดขึ้นในชั่วโมงเรียนวิชาคอมพิวเตอร์
เด็กบางส่วนบางคนบอกว่าระบายสีตามคำสั่งของครูไม่ได้
ก็ถูกกระชากแล้วก็ฉีกกระดาษต่อหน้าต่อตา

ลักษณะแบบนี้ชาวเน็ตเขาก็วิจารณ์กันนะคะ

ท่ามกลางสายตาหลายคนเลยล่ะค่ะ

ซึ่งเป็นอีกช่วงหนึ่งนะคะแม้เด็กจะร้องไห้
แต่ครูคนเดิมนี่แหละค่ะก็ยังกระชากแขน
แล้วก็พูดจาเสียงดังใส่เด็กอีกด้วย

เนี่ย อะแล้วถามว่าไหนจอภาพ ไม่มีแล้วไง ไหนจอภาพคุณแฟน เต้ยก็มีอันใหม่นะแกนี่ค่ะ อ๋อที่คุณเต้ยที่คุณเต้ย
เอาที่คูลเลอร์มีไหม งั้น
เปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยน

เลยนะคืน
อย่างนี้เลย

ไม่ได้กินแหม ยังไม่ได้กินข้าวเช้าอารมณ์เลยไม่ดียังไม่ได้กิน
เหมือนกันค่ะ ยัง มันเก่งค่ะ
คลิปนี้นะคะเกิดขึ้นที่โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งของกรุงเทพมหานคร
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีก็ไปสืบเสาะหามา
แล้วก็ทราบมาแล้วว่าเป็นโรงเรียนขจรโรธวิทยาแผนกอนุบาล

ซึ่งเรื่องนี้ผู้อำนวยการโรงเรียนคือนางชวีวันสุขใจ
ก็ยอมรับแล้วค่ะว่าคลิปครูทำรุนแรงกับเด็กนักเรียนอนุบาล
เกิดขึ้นที่โรงเรียนนี้จริง
โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่กรกฎาคมปี สองพัน
แต่ว่าผู้ถ่ายคลิปเพิ่งจะเอาคลิปมาปล่อยเมื่อเช้านี้

ก็สร้างความตกอกตกใจให้กับผู้บริหารโรงเรียน

เมื่อช่วงเช้าก็เลยมีการประชุมร่วมกับผู้ปกครอง
หารือถึงวิธีการแก้ปัญหา
โดยทางโรงเรียนก็จะมีการติดกล้องวงจรปิด
เพื่อที่จะดูแลสอดส่องถึงพฤติกรรมของครูให้มากขึ้น
แล้วก็ฝากขอโทษผู้ปกครองที่เกิดเหตุการณ์ความรุนแรง

หลังจากที่ทราบเรื่องก็เลยมีคำสั่งไล่ออกแล้วนะคะ
นางลัดดาวันวงภูงาครูประจำชั้นอนุบาล
แล้วก็นางขวัญใจรัตนาพันธ์ครูพี่เลี้ยงอีกคน

เพราะฉะนั้นพ่อแม่ผู้ปกครองที่มีน้องน้องหนู

โรงเรียนขจรโรธวิทยากรุงเทพมหานคร

ครูบอกว่ารับไม่ได้จริงกับพฤติกรรมของครูทั้งสองคน
ผู้อำนวยการก็เลยบอกว่าก็เลยไล่ออกไปแล้วค่ะ